มีคนคนหนึ่งโพสต์ว่าอยากเจอหน้านายคนนี้
เขายกพวกมาสิบคนยิงตายคาบ้านเลย

เออแล้วพ่อไปช่วยพ่อก็เจอลุมกระหน่ำจนบาดเจ็บแบบปางตายอะคุณ
จริงจริงแล้ววัยรุ่นสองสองกลุ่มเนี้ยเขาเคยทะเลาะกันในงานแบบอ่า
งานบุญงานบวชงานวัดอะไรแบบนี้ ที่มันมีแบบหมอลงหมอลำ
มันก็จบไปไม่ได้มีอะไรกันแต่อยู่มาวันหนึ่งมีคนหนึ่งโพสต์
อยากเห็นหน้านายคนนี้จังเลยคือเหมือนเป็นการท้าทายกัน
ขอดูหน้าหน่อยเซอะไรแบบนี้
อยากเห็นใช่ไหมล่ะมาเป็นสิบคนทีนี้สิบหนึ่งนะครับโดนยิงตายคาบ้าน
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เองนะฮะที่สพนาโพที่จังหวัดบุรีรำนะฮะ
มีเหตุวัยรุ่นถูกยิงแล้วก็ถูกทำร้ายร่างกาย
เป็นสองพ่อลูกเสียชีวิตหนึ่งบาดเจ็บหนึ่งครับอยู่ที่บ้าน
หมู่บ้านหนองแวงนะฮะตำบลดอนกอกอำเภอนาโพ
ก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะที่โรงพยาบาลนาโพเนี่ยมีเอาคนเจ็บคนตายไปแล้ว
ก็คือมีคนถูกยิงหนึ่งคนคือนายวรินทรศรีโยอายุยี่สิบเอ็ดปี
ถูกยิงที่กลางหลังกระสุนฝังในเสียชีวิตนะครับคนนี้
อีกคนนึงบาดเจ็บสาหัสเป็นพ่อของเขาก็คือนายภัยบูลศรีโยอายุห้าสิบสามปี
ถูกทำร้ายร่างกายจนหน้าปูดบวมไปหมดเลย
ก็สอบถามว่าผู้ที่ก่อเหตุยิงเนี่ยแล้วก็ทำร้ายสองพ่อลูกเนี่ย
คือกลุ่มวัยรุ่นเยาวชนต่างหมู่บ้าน อายุนะ สิบสามถึงยี่สิบหก ปี
ขี่รถจักรยานยนต์มาเบิ้ลเครื่องตะโกนเสียงดังก่อกวนที่หน้าบ้านของผู้ตาย
แล้วก็มีวัยรุ่นสามคนวิ่งเข้าไปในบ้านทำร้ายนายวรินทรถึงในบ้าน
โดยไม่สนเสียตะโกนห้ามของพ่อแม่
จังหวะที่ผู้ตายเนี่ยวิ่งหนีออกไปแล้วก็วิ่งหลบเข้าไปหลังบ้าน
มีเสียงปืนดังขึ้นสองนัดปั้งแบบนี้
จากนั้น นายวรินทรก็นายวิรินทรนะฮะล้มลงไป
ตัวพ่อเห็นลูกโดนยิงก็เข้าไปช่วยลูกชาย
แต่ถูกวัยรุ่นที่มาเนี่ยรุมสกรรมคุณผู้ชมบาดเจ็บสาหัสเลย
หลังจากนั้นวัยรุ่นกลุ่มนี้ก็พากันขี่รถแยกกันหลบหนี
อันนี้คือหน้าพ่อเขาดูสิฮะโอ้โหลูกก็ตาย
ตัวเองก็ถูกวัยรุ่นกระทืบแบบนี้ปางตายเหมือนกัน
ทีนี้ตำรวจตามไปสอบสวนหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุ
บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเคยมีเรื่องทะเลาะกับผู้ตายมาก่อนเหมือนกันนะ
เจอกันตามงานต่างในหมู่บ้านก็ยกพวกตีกันตามภาษาวัยรุ่น
เขาใช้ว่าตามภาษาวัยรุ่นนะคือการยกพวกตีกัน
แต่ก็ไม่เคยถึงขั้นกับบาดเจ็บสาหัสอะไร
ล่าสุดเนี่ยนะฮะมีคนโพสต์เฟซบุ๊กถามหาถึงนายเอ็ม
นายเอ็มเป็นวัยรุ่นหนึ่งในกลุ่มของผู้ก่อเหตุ

สุดท้ายก็เลยมีการนัดรวมตัวกันขี่รถไปตามหาบ้านของคนโพสต์
ก็คือผู้ตายตอนแรกตะโกนท้าทายกัน
สุดท้ายจู่มีสามคนในกลุ่มเดินเข้าไปทำร้าย
แล้วก็ยิงนายวรินทรจนเสียชีวิต
อันนี้ก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมไป

ก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพก็จับได้แล้วเรียบร้อยนะครับ